ส่วนนุ่มหล่อคนนี้ก็งานแน่นไม่แพ้กันค่ะ
สำหรับน้องยอดยงสิงคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่เข้าสู่วงการบันเทิงไทยแบบเต็มตัว
บอกเลยว่าฉายแววความปังขึ้นเรื่อยจริงนะ
ด้วยความหล่อออร่าของน้องด้วยแหละ

โอ้โหได้รับการตอบรับจากเหล่าเอฟซีแบบอบอุ่นกันเลยนะ
งานผิวก็ดีงานหน้าก็ดีงงไปหมดแล้วแม่
ที่สำคัญค่ะเจ้าตัวเนี่ยยังมีโปรเจกต์งานโชว์ตัวโชว์ร้องโชว์เต้น
โอ้โหจ่อรออีกเพียบเลย
ทำเอาน้องยอดเนี่ยเป็นปลื้มสุดเลยที่แฟนให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ
ส่วนที่หลายคนอยากเห็นน้องยอดกลับมารับงานแสดง
ก่อนเราเคยเห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงของน้องแล้ว
น้องบอกว่าอาจจะต้องรอไปก่อนนะ
เพราะว่างานด้านนี้ทำมาตั้งแต่เด็ก
หากช่วงนี้ยังไม่มีบทที่ได้พัฒนาความสามารถของตัวเอง
ก็ยังไม่พร้อมที่จะกลับไปเล่นละครค่ะ
การแสดง ด้วยความที่ทำมาตั้งแต่เด็ก
ก็เลยรู้สึกว่ายังอยากพักไว้ก่อน

เรารู้สึกว่าเราอยากเล่นมากเลย
เราก็คิดว่าก็น่าจะแสดงครับ
มีติดต่อเข้ามาแต่ว่า เราก็รู้สึกว่า
มันก็เป็นบทเหมือนบทเดิมอะไรอย่างนี้ที่เราเคยเล่นไว้แล้ว
รู้สึกว่าอยากอะไรที่มันแบบแปลกใหม่ครับ
อย่างวายอย่างนี้เหรอคะอยากเล่นวายไหมคะ?
ก็ ดูเนื้อเรื่องด้วยครับผมดูเนื้อเรื่อง
หรือไม่ก็แบบว่าชอบสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างนี้

ดูคุณผู้ชมเห็นน้องยอดแล้วก็นึกถึงตัวเองเลยค่ะ

สัมภาษณ์น้องตั้งแต่เด็กไงลูกแม่ลำยองอะ

ถ้าฉันมีลูกลูกก็โตป่านนี้แล้วแหละ

เรียนไปเมื่อสามปีก่อนนะคะหลังจากนี้เดี๋ยวกำลังดูนะว่าจะกลับมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเดิมหรือไม่ยังไง
เพราะตัวเองเนี่ยยังอยากเรียนเรื่องการแสดงเหมือนที่เลือกไว้เมื่อก่อนอยู่ดีนะคะ
เอาจริงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าการเรียนมันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ
แต่ว่างานก็สำคัญเหมือนกันเพราะช่วงนี้งานเขาก็ชุกอะเนาะเอาเป็นว่ารอดูผลงานของน้องยอดกันต่อไปละกันนะคะ
เชื่อว่าน้องยอดจะ balance ได้ดีแน่นอนนะคะทั้งงานแล้วก็การเรียนนะพี่ๆก็เป็นกำลังใจกันได้นะคะ
ด้อมเนี่ยเตรียมตั้งรอไว้เลยจ้า